อดีตพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเกิดความเครียดหลังภรรยาเสียชีวิตไป
ตัดสินใจนะคะใช้ผ้าขาวม้าไปผูกกับขื่อไม้ในห้องนอน
น้องสาวที่พิการรู้สึกเอะใจทำไมพี่ชายไม่ออกมาสักที
คลานเข้าไปดูในห้องสรุปพบว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บ้านที่เกิดเหตุติอยู่ติดกับศาลาประชุมหมู่แปดตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสง
ใต้ถุนบ้านเนี่ยดัดแปลงเป็นห้องนอนพบร่างของนายไมตรีบุญสนองอายุหกสิบเจ็ดปี
ไปผูกคอตายกับคานบ้านข้างเตียงนอน โดยผ้าห่มที่ฉีกออกมาเป็นเส้นยาวบางๆ
แล้วก็ใช้เก้าอี้รองยืนขึ้นไปกระทำการก่อเหตุ สภาพศพเนี่ยนุ่งผ้าขาวม้าไม่สวมเสื้อ
เบื้องต้นแพทย์ลงความเห็นว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ
นางสาวดารุณีบุญสนองอายุหกสิบสองปีน้องสาวผู้เสียชีวิตซึ่งก็พิการเดินไม่ได้
เป็นผู้ที่ไปพบศพพี่ชายเล่าว่า วันนี้เนี่ยมาเข้าห้องน้ำแต่พี่ชายเนี่ยไม่ตื่นออกมาจากห้องสักที
เห็นผิดปกติพยายามจะคลานมาดูที่ห้องพี่แล้ว ก็มองเห็นพี่เนี่ยใช้เชือกผูกคอกับคานบ้าน
ก็เลยรีบตะโกนเรียกคนข้างบ้านให้มาช่วยสรุปไม่ทันนะคะพี่ชายเสียชีวิตไปแล้ว
นางสาวดารุณีเล่าต่อว่าพี่ชายเคยทำงานที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
หลังเกษียณภรรยาที่อยู่ด้วยกันก็เสียชีวิตพี่ก็เลยเครียดซึมเศร้าหลังสูญเสียคนรักไป
หลังจากนั้นก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านตัวเองอยู่กันสองคนพี่น้อง
ตัวเองก็เดินไม่ได้เพราะว่าพิการส่วนพี่ชายก็ไม่มีลูก
ก็มีการทำหนังสือบริจาคร่างกายให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่เอาไว้
ตอนนี้กำลังประสานเรื่องของการทำศพส่วนสาเหตุการตายก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ